ผู้ชมค่ะข่าวต่อไปนี้เดี๋ยวให้กำลังใจแจ๊สชวนชื่นกันหน่อยนะคะ คุณผู้ชมค่ะบอกเลยคนนี้โอ้โหงานเข้ามีงานเข้ามีงานเข้ามี งานเข้าเรื่อง อะไรค่ะ เออ งานที่แบบ

มันไม่ใช่นะงานของแจ๊ดเนี่ยนะไม่ธรรมดาคุณผู้ชมค่ะต้องบอกแบบนี้
เรื่องราวนะคะงานเข้าของหนุ่มแจ๊ดถูกเปิดเผยผ่านแชนแนลของเจ้าตัวนั่นแหละ
มีชื่อว่าแจ๊สปุ๊กนิกปาปิยองปุ๊กนั่นเอง
เมื่อมีกล่องสินค้าขนาดใหญ่ดูตามภาพไปเลยคุณผู้ชมมาส่งที่บ้าน
ซึ่งถ้าเป็นนุ่มแจ๊ดมารับสินค้าด้วยตัวเองนะก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น

แต่เรื่องมันเกิดตรงที่ว่าลูกสาวคนเล็กน้องแตงไทยค่ะเป็นผู้มารับสินค้าเท่านั้นล่ะค่ะคุณผู้ชม
เรื่องก็เลยไม่เงียบอีกต่อไปเชอรี่
เรื่องทั้งหมดต้องถึงหูคุณแม่แจงแน่นอน
แต่พอคุณแม่แจงทราบเรื่องทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหมด
แทนที่คุณแม่แจงจะเป็นคนโวยวายว่าการใช้เงินฟุ่มเฟยแบบนี้

คนที่โวยวายว่าหนุ่มแจ๊สซะหูชาเนี่ยนะ

ต้องมาดูเลย พ่อยังไม่ให้หนูซื้ออะไรของเล่นพ่อก็ไม่ให้หนูซื้อแล้วพ่อมาสั่งอะไรกล่องใหญ่กว่า
เล่นหนู สั่งอะไรมาก็ไม่รู้ รู้ได้ไงว่าของพ่อ มาจากอเมริกาต้องของพ่ออยู่แล้ว
พ่อสั่งเยอะเกินไปแล้วก็ต้องอีก

อะไรเนี่ยอะไร จริงๆอะเงินเอาไว้ใช้จ่ายค่าเทอมให้หนูนะ โรงเรียนยังสำคัญกว่า
เท้าอีก ถ้าพ่ออยากมีชีวิตที่ดีพ่อต้องหยุดซื้อของ
เพราะว่าพ่อไม่ได้ไปทำงานก็คือพ่อจะไม่ได้เงิน
ต้องเชื่อหนูสิ นี่ ใครครับเนี่ย

อยากรู้เหมือนพี่แจ๊เลยเฮ้ยนี่ใครวะเนี่ย
เอาคุณผู้ชมช่วยตัดสินหน่อยเนี่ยโอ้อันนี้ใครเนี่ยหรือใครเข้าสิงหรือเปล่านะคะ
ดิฉันคิดว่าคุณแจงสองโอ้โห เป็นยังไงบ้างล่ะบ่นแต่ว่าคำพูดที่บ่นน่ะสุดยอดเลยลูกเออ
เพราะว่าคุณแม่น่าจะตักเตือนคุณพ่อบ่อยในเรื่องแบบนี้
แต่พี่แจ๊คต้องฟังน้องแตงนะช่วงนี้นะคะ

พ่อซื้อของเล่นเนี่ยใหญ่กว่าของเล่นหนูได้ยังไง